สวัสดีปีใหม่ผู้ชมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
ขอให้แฟนๆที่ชมช่องไทยรัฐทีวีทุกคนนะคะ

สวยๆหล่อๆเหมือนปออรรณพนะครับผม

ฮงๆ รวยๆ ตลอดปีเลย